เป็นภาพที่เป็นกลุ่มชายชะกันเลยนะ
อยู่บนรถบรรทุกแล้วก็มีการเสพยากัน

ถ้าเกิดว่าปล่อยเสพแบบเย้ยกฎหมาย

แล้วถ้าเกิดว่าวันหนึ่งมันส่งผลกระทบกับคนที่ใช้ถนนหนทาง
จะเป็นยังไงก็เลยอยากให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบในเรื่องนี้หน่อยนะคะ
เรื่องนี้ก็ต้องร้อนไปถึงเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในพื้นที่ดูแลตรงนี้
แต่เล่าให้ฟังก่อนคลิปนี้คุณผู้ชมความยาวประมาณสักเกือบเกือบสองนาที
คือจะเห็นเลยค่ะแต่เราต้องเบลอไว้นะ
เป็นกลุ่มชายชะกันกำลังนั่งเสพยาบ้า
อยู่ในห้องโดยสารของรถบรรทุกแล้วก็คุยกันแบบสนุกสนานเลยอะ
แล้วมีข้อความที่คนที่เขาแจ้งเรื่องแจ้งข้อมูลมาเนี่ยเขาเอามาแปะเอาไว้ด้วย
คือเขียนว่าแอดมินคะช่วยดูให้หน่อยเขากำลังปาร์ตี้ยา
บนรถหกล้อทุกวันตอนไปส่งสินค้าไม่เกรงกลัวกฎหมาย
ออกจากบริษัทก็มียาติดตัวไปทุกวัน
ที่นี่พนักงานหลายคนทั้งเสพทั้งขาย
ไม่มีใครว่าไม่มีใครห้ามเลย
ที่มาแจ้งข่าวเนี่ยเพราะกลัวว่าวันหนึ่งยาพวกนี้จะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเราเอง
เพราะทุกวันนี้เหมือนคนบ้ากันมาก
ตอนนี้เราลาออกมาแล้วคนที่ส่งเรื่องเนี่ยนะ
เลยมาแจ้งแอดมินให้ช่วยบอกเจ้าหน้าที่หน่อย
ลงพื้นที่ไปเช็คบริษัทนี้หน่อย
ทีนี้ในโพสต์คุณผู้ชมคือระบุเลยนะสถานที่ตั้งบริษัท
อยู่บริเวณถนนปู่เจ้าสมิงพรายที่ตำบลสำรงใต้อำเภอพระประแดง

แล้วก็เคยเห็นพฤติกรรมการเสพยาของคนขับรถแบบนี้
ใช่นะฮะก็เลยเอามาแฉเอามาแจ้งความหน่อย

ปล่อยผู้เสพยาปล่อยคนเมายาออกไปขับรถ

แล้วคุณดูเช็คอินเลยเช็คอิน
บอกว่าถ้าเกิดว่าป้อนให้ขนาดนี้แล้วเนี่ย
ตำรวจยังไม่ทำอะไรก็จะไปกดดันที่หน้าเพจ
คือป้อนให้เสิร์ฟข่าวให้แบบนี้แล้ว

ส่วนใหญ่ก็จะแสดงความเป็นห่วงคนที่ถ่ายคลิปแล้วส่งมาให้แอดมิน
กลัวไงคือถ้าเกิดว่ากลุ่มพวกนี้
เขารู้ว่าใครถ่ายคลิปได้คลิปมา
แล้วเดี๋ยวจะมาทำร้ายหรือว่ามีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยก็สอบถามไปยังสภ.สำโรงใต้
ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยนะยังไม่มีคนเข้าไปแจ้งความร้องทุกข์เรื่องนี้
แต่ตำรวจบอกว่าเห็นแล้วแหละคลิปที่มีการแชร์กันเนี่ย
ได้ดูคลิปแล้วด้วยอยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่
ว่าถ่ายที่ไหนต้นทางเป็นยังไง
บริษัทนั้นคือบริษัทอะไร
รถคันที่เสพรถบรรทุกคันนี้ป้ายทะเบียนอะไร
เจ้าหน้าที่บอกด้วยนะคะเดี๋ยวจะตั้งด่านตรวจปัสสาวะ
ตรวจสารเสพติดแล้วก็จะนำตัวคนในคลิปนี้
ดำเนินการไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
ทีนี้ ทีมข่าวของเราค่ะก็สอบถามไปยังเจ้าของคลิป
ซึ่งเจ้าของคลิปก็บอกว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะไม่ได้เป็นคนขับ

เพื่อนส่งคลิปมาให้อีกทีนึงตอนนี้ตำรวจได้รับเรื่องเรื่องแล้วนะคะ
แล้วก็เตรียมที่จะดำเนินการจับกลุ่มผู้ชายแก๊งนี้